Marry me เด้อ Marry me.
เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อน

อ่าอ่าอ่าอ่า
โอ้แม่เนื้อทอง ตาจ้องเบิ่งมองหนุ่มน้อย
เฝ้าแต่มองตาลายเดียวใจกลอยใจเปล่า
ฝากบ่ฮักหมู่เฮาคนวัยหนุ่มสาวแก่ชรา ไม่เอา วันนี้วันดี พาคนดีมาหาคนดี อยากให้ เต้นเอออยากให้เต้นอาสามสี่
เงินสดรถหรือเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน